ทั้งสองท่านรู้จักหนังหน้าครูไหมคะ?

เรื่องนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบวงสวง
เพราะเขาเชื่อว่าหนังหน้าครูเนี่ยถ้าใครบูชาแล้ว
ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น
พิธีที่ล่าสุดที่เขาจัดขึ้นที่วัดเทพพลเนี่ย
มีดารานักร้องมาร่วมงานเป็นจำนวนมากหนึ่ง
นั้นคือคุณฝนธนสุนทร แล้วคุณฝนธนสุนทรเนี่ย
ในขณะที่กำลังบูชาเกิดการร้องไห้ออกมาเห็นไหมคะ
เริ่มร้องไห้ออกมาแล้วในช่วงที่กำลังไหว้หนังหน้าครูค่ะ
ถามคุณฝนคุณฝนเปิดเผยให้ฟังแบบนี้นะ
บอกว่าช่วงที่ร้องไห้ก็เพราะว่าเธอสามารถสัมผัสได้ถึง
จิตวิญญาณของหน้าครูหนังนี้
ก่อนที่จะมาร่วมงานค่ะเธอบอกว่าหนังหน้าครูหน้านี้เลยนะ
ลอยมาปรากฏให้เห็นในความฝัน และต่อมามาเจอหน้านี้จริง
เชื่อว่าอดีตน่าจะมีบุญสัมพันธ์กับหน้านี้
และได้กราบไหว้บูชาตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
พิธีบวงสวงที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
จัดขึ้นโดยคุณจิลจักรพงศ์การสมพรส
เป็นอดีตนักร้องดูโอเป็นกูรูด้านเครื่องลางของขลัง
เป็นเจ้าของเพจแจ็คจิลกุมารทองค่ะ
เอาหนังหน้าครูจำนวนห้าสิบสองหน้า
มาทำพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่เลยที่วัดเทพพลตลิ่งชัน
คุณจิลบอกว่าหนังหน้าครูเป็นหนังหน้าของมนุษย์จริง
มีการทำกันมาตั้งแต่สมัยอายุทยาค่ะ
วัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกศิษย์บวงสวงขอพรสืบต่อกันมา
ลักษณะทำกันในคณะละครนอก
ก่อนหน้านี้เขาเคยไปเจอคุณตาคนหนึ่งที่จังหวัดอายุทยาค่ะ
คุณตาทักว่าช่วยเอาหนังหน้าครูไปดูแลแทนหน่อย

คุณจิลก็เลยตกลงรับหน้าครูหนังนั้นมาบูชาเป็นหนังแรก
หลังจากนั้นมีคนนำหนังหน้าครูมาให้ดูแลต่ออีกจำนวนมาก
ปัจจุบันค่ะที่คุณจิลมีอยู่ตอนนี้มีห้าสิบสองหน้าแล้วนะคะ
หลายคนที่กราบไหว้บูชาหนังหน้าครู
มีความเชื่อว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
บอกว่าหลังจากเจอหนังหน้าครูชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ

ซึ่งแต่ละคนจะมีบุญสัมพันธ์กับหนังหน้าครู
แต่ละคนแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันค่ะ
ใครจะเจอกับหน้าครูท่านไหนวิญญาณครูจะไปปรากฏให้เห็น
ทั้งนี้เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักวิชาการออกมาให้ข้อมูล
เป็นนักวิชาการด้านหน้าตสินค่ะ
ทักทวงว่าไม่เคยเห็นหนังหน้าครูในสารระบบหน้าตสินไทย
และไม่ยืนยันว่าเป็นหนังหน้าของมนุษย์จริงหรือไม่ด้วย
แต่ คุณจิลยืนยันค่ะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเรื่องจริงเป็นของจริง
โต้ว่าอะไรที่ยังค้นไม่พบไม่ได้แปลว่าไม่มีจริง
ซึ่งหนังหน้าครูเหล่านี้เคยมีต่างชาติเสนอขอซื้อนะคะ

แต่คุณจิลเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลไม่ยอมขายค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีคุณจิลและคุณปิ๋มซีโฟ
ได้ล้วงหายขอโชคขอลาบ

ได้ แหมคุณเมื่อช่วงเบรกเนี่ยคุณพูดตัวเลขนี้มาเหมือนกัน

นั่นเห็นไหมมาแล้วใช่ไหม

โอ้ยคุณทัศนัยคุณเสียงดังเลยนะ
จะเป๊ะขนาดนั้น

ขอจดเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมลืม

สาธุสาธุสาธุสาธุ